ตอนนี้กำลังฝึกซ้อมกันอยู่ที่กิเลวาเล่เขาใหญ่จังหวัดนคร

ที่ก็เป็นที่ทราบกันว่าชอบแกล้งเพื่อน
คราวนี้เลยถูกเอาคืนซะหน่อยค่ะ
โดนเพื่อนเอาคืนสน่วมนะคะ
สำหรับเมสซี่เจชนาทิพย์สงกระสินค่ะ
ทั้งถูกรวบขาแล้วก็ดึงกางเกง
ดีนะเนี่ยที่ยังใส่ซับในเอาไว้ไม่นั้นโปแน่ๆค่ะ
ส่วนคนที่เข้ามาจัดการเมซิเจก็ไม่ใช่ใครค่ะ
ตันซินวากองหน้าชาวบราซิลของทีมนะคะ
แม่ดูเหมือนจะแกล้งเอาคืนแทนเพื่อนร่วมทีมด้วย
เพราะว่าเจก็ชอบแกล้งคนนู้นคนนี้เขาไปทั่ว

เหล่านักเตะนะคะก็นำมาโดยธนบุญเกษารัฐ
อดิศักดิ์ไกรสอนแล้วก็กวินธรรมสัจจานันท์ค่ะ
เขาก็รวมตัวกันไปแช่น้ำผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
บรรยากาศก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ

เพราะว่านักเตะแต่ละคนเขา หุ่นเพอร์เฟค
ส่วนนุ่มดูแล้วอาจจะอิจฉา
เพราะว่าซิกแพคมาเต็มอยากจะมีอย่างเขาบ้างใช่ไหมล่ะ
ซึ่งคลิปวิดีโอน่ารักอย่างนี้นะคะ
ก็ต้องขอบคุณช่องของทีมเมืองทองยูเนเต็ดค่ะ
เอามาเผยแพร่ให้แฟนบอลได้ฟินกันทั่วหน้าค่ะ